พระราชสบดีที่สิบห้ากันยายนเนาะ

ก็ใกล้เคียงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง

พรุ่งนี้บางคนเขาจะชี้ชะตากันแล้ว

การคำนวณตัวเลขนั้นมาถึงตัวเองหรือไม่
บอกคนไทยหมดค่าหวยไปสามารถซื้อสร้างรถไฟความเร็วสูง

เอาแหมแต่นี่กองสลากเขาก็บอกว่าเขาเอาไปทำนู่นนี่
วันนี้อีกหนึ่งวันที่สำคัญคือวันไหว้พระจันทร์ไง
หลายคนที่อยากได้เรื่องความรัก
เรื่องของความเมตตาเดี๋ยวมารอฟัง

ไม่รู้อะพี่ก็แบบไหว้พระจันทร์ก็เป็นเรื่องของความสวยความงามอะไรแบบนี้ไง
มันบางทีปีปีนึงว่าเยอะเกินก็เหนื่อยกันเนอะ
นี่ปกติพี่ไหว้ตลอดไม่ใช่เหรอวันนี้

รายการเช้านั้นเป็นรายการสดไม่ได้รีลันมาจากตอนไหน

ตื่นขึ้นมาทำรายการได้เหรอ นี่ไง

ดิฉันตื่นมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อก็ต้องเป็นคุณหนุ่มใช่ไหม ทุกวันที่เขามาทำใจค่ะ พี่มดดำเขาทำมานานเช้ามานาน

จะคุยกับเราอยากจะถามเรื่องอะไร หรือว่าแต่วันนี้รู้ ใช่เรื่องฝนเดี๋ยวเราก็จะบอกบอกเรื่องฝน หน่อย ทางเหนือ เป็นไงนะคะ
ปาร์ตี้ ขายคอนโด จิบน้ำชา ขอบคุณ

แต่วันนี้ไทยรัฐเนี่ยเด็ดสุดฮะ

แต่การที่จัดปาร์ตี้ครั้งนี้คือ

คือนี่นะคะปศคือหน่วยปราบปรามยาเสพติดนะคะ

ว่ามีอุปการะคุณกันมามาปาร์ตี้กันที่เขาใหญ่รู้ด้วย
มดดำค่ะไม่ใช่กระโหลกกะลาที่ไหนนะคะ

กลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ที่ตำรวจได้ไปบุก

บุกเข้าจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ซึ่งมาจัดงานเลี้ยงให้กับเอเย่นลายย่อย ภายในรีสอร์ทเขาใหญ่อำเภอปากช่อง

ก็คือจับกลุ่มไปพวกจุ๊บได้เนี่ย
มีรถสี่คันนะคะสวนกลุ่มตำรวจไปเลยก็หนีนั่นแหละค่ะ
รู้แล้วก็เลยฝ่าตำรวจที่กำลังจับกลุ่มอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องขับรถไล่ติดตามจนกระทั่งเกิดการปะทะกันขึ้นและเจ้าหน้าที่ได้วิสามัญผู้ต้องหา
ภาพขาเข้าช่วงกิโลเมตรที่หกนั่นเองค่ะซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกวิสามัญนี้แล้วนะคะเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับยาเสพติดรายสำคัญในกรุงเทพ
โดยตำรวจสืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่ในกรุงเทพมหานครนั้น
มาจัดสัมมนาขอบคุณเนี่ยคุณดูข้าวของเลยนะ
อีกสามคันซึ่งหลบหนีตำรวจไปได้นะมีคนนึงถูกวิสามันใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าไปจอดทิ้งไว้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีมาได้เร็วมากนะ
แล้วก็ตัวเนี่ยหนีไปแล้วพลตำรวจโทเรวัตกล่าวอีกว่า

ปัสสาวะแล้วมีสารเสพติดในร่างกายด้วย
และเป็นผู้ค้าทั้งลายใหญ่และลายย่อยในกรุงเทพมหานคร
หรูหลาไปทำกันไปเลี้ยงกันที่เขาใหญ่

ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสมีหนึ่งท่านนะคะ
คือท่านพันธุ์ตำรวจโทษธิวาพงศ์ภูโตภูลโตขอโทษค่ะ
สารวัตรกลุ่มงานการข่าวกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ซึ่งขณะนี้ได้นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว
โอ้โหดิฉันก็ฮือฮาไปกับเขาด้วย
ซึ่ง เหมือนหนังนะเหมือนหนังไหมคุณใครจะกล้า
เขาอาจจะคิดว่าแบบเหมือนพื้นที่โล่งพื้นที่อะไรอย่างนี้

มีการทำนู่นนี่ไม่ได้เล็กนะคุณ

เล็ดลอดไปเท่าไหร่แล้วก็มายิงตำรวจด้วยหนักแล้วค่ะ
ไม่ต้องออกมาเลี้ยงกันไปที่ไหนแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ

กัญชัยหายไปไหนเหรอครับเอ้าให้เขาพักบ้างสิครับ

ดูสิฝนฟ้าอากาศเมื่อกี้เขาบอกพายุจะเข้าอีกลูกเนี่ย
ใช่เมื่อกี้ที่พี่บุ๊คบอกแต่ว่ารายอีที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าฟาดหางอ่วมเลยเหนือหนักน้ำป่า

ทำให้หลายพื้นที่ในขอนแก่นน้ำท่วมเมื่อคืนนี้ค่ะ
ทำให้ทางจังหวัดขอนแก่นเองบอกว่าฝนตกลงมาต่อเนื่องทั้งวัน
ส่งผลให้น้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะถนนเส้นทางสายสำคัญของจังหวัดอย่าง
ถนนมะลิวันจากท่าอากาศยานขอนแก่นมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนี่แหละค่ะ

ส่งผลให้รถยนต์สัญจรไปมาด้วยความยากลำบากค่ะ

ช่วงหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับน้ำก็ท่วมสูงเช่นกัน
นอกจากนี้ก็ตรวจสอบไปยังพื้นที่
พบว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั้นส่งผลให้เกิดน้ำขัง
บริเวณทางเข้าออกโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นเนี่ยสิ
ของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดแห่งประเทศไทย
ซึ่งอยู่ที่บ้านคำไฮตำบลบ้านเป็ดนะคะขอนแก่น
แฉะเน้นดูภาพตามไปเลยนะคะท่านผู้ชม
ระดับน้ำก็สูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
ก็ส่งผลให้รถยนต์เนี่ย เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้สัญจรไม่ได้

ความที่แบบเดินทางยากลำบากอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการประสานงานขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่ทหาร
น่ะนะคะ บึงแก่นนครเป็นไงไม่รู้นะท่วมไหมไม่รู้ อืมไม่ได้

อันนี้ไม่น่าจะ ถ้ากรุงเทพเราเรียกน้ำรอระบาย
น้ำขังรอการระบายอันนั้นน้ำท่วม
เรียกไม่เหมือนกัน ถูกต้องเลย
นี่ก็ต้องไปช่วยเหลือนักเรียนพิการทางสายตา
แล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่า
ถูกน้ำท่วมขังรวมกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนเลยนะคะ
น้ำก็ยังมีระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าทางเทศบาลขอนแก่นเอง
เขาก็มีการที่แบบว่าเตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวนแปดจุด
แล้วก็ยังช่วยมีเจ้าหน้าที่ขนกระสอบทรายไป
ตามจุดเสี่ยงต่างที่โอกาสจะเกิดน้ำท่วมได้

นี่หางแล้ว ถ้าโดนเต็มคงแบบตกหนักมาก
คนถามกันอยู่ว่าเฮ้ยเขื่อนต่างของเราในขณะนี้
ก็ยังพอรับน้ำได้อยู่นะฮะบางคนถามว่ามันไอปริมาณเขื่อนที่สำคัญเนี่ยอย่างเขื่อนภูมิ

ภูมิพลยังได้อยู่แปดล้านกว่า
แต่ก็ถือว่าสูงมาก

ถูกอันนี้บางส่วนเขาบอกว่าที่พื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นฝน
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัฐด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็วันละ๑๐ล้านลูกบาทเมตรเลย
ทำให้ตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัฐก็เพิ่มสูงขึ้น
แต่เขื่อนภูมิพลยัง เขื่อนภูมิพลยังได้อีกแปดล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนะฮะ
เขื่อนศิริกิจเนี่ยยังได้อยู่สามล้านกว่า
งั้นแสดงว่ายังไม่ขึ้นไปทางเหนือนะน้ำเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังถือว่าทั้งสี่เขื่อนยังพอรองรับน้ำฝน
ได้อยู่สูงไม่ว่าจะเป็นเขื่อนศิริกิจเขื่อนภูมิพลเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์รวมแล้วเนี่ยสี่เขื่อนรวมกัน
ก็เกือบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้าน คือ ยังยังไม่พอยังยังยังไม่เยอะ
ก็ถือว่าล้านลูกบาทเมตรก็โอเคล่ะก็ยังพอได้
ว่าปริมาณปริมาณน้ำที่จะใช้ปีนี้
ก็จะมีมากกว่าปีปีที่แล้วอย่างแน่นอนปีนี้ก็ไม่น่าจะขาดแคลนน้ำสำหรับเขื่อนอุบลรัฐนะคะ ใช่ถูกต้อง ปีที่ผ่านมานี่แรงมาก ว่ากันไป อีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เด็กที่โดน
ที่คุณหนุ่มเขาเล่าให้ฟังว่าสามแสนบาทในการรักษา จะไปใครจะไปรักษา ที่โรงพยาบาลเขาตี
คือทั้งหมดในการผ่าตัดของเด็กคนนี้ยังไม่รวมค่าฟื้นฟูอะไรนะ
ค่าผ่าตัดเนี่ยตกอยู่แล้วประมาณสามแสนบาท
แต่ครูเขาก็แบบโอเคละจ่ายได้เต็มที่เลสเซไม่เกินหนึ่งแสนบาท
วันนี้นะฮะนางปวีนาหงษกุลแน่นอนถ้ามีคดีเกี่ยวกับเด็กและสตรีเนี่ย

ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเนี่ยเพื่อเด็กและสตรีเนี่ยพานางสาวนฤดี
จ่อสันเทียนักเรียนชั้นม๕
ซึ่งถูกครูพระเนี่ยปลาแก้วใส่จนบาดเจ็บในใบหน้าเนี่ยเกิดผิดรูปไปเลย
ตรวจอาการเบื้องต้นทางยันฮีเขาจะรักษาให้หายได้เลยนะครับ

ทำศัลยกรรมประสาทด้วยเหรอยันฮีเออฉันไม่รู้เลย

คือระบุมาแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
แพทย์เขาระบุว่าอาการเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดเนี่ยอักเสบนะ
จากได้การกระทบกระเทือนนอกจากนี้ยังมีการตรวจด้วยว่าสมองไม่มีการแตกร้าว

ก็บางคนก็ถามว่ากระดูกสมองเป็นอะไรไหม
ไม่มีการแตกร้าวของกระดูกซึ่งตรงกับการตรวจเบื้องต้นของโรงพยาบาลยันฮี
แต่พบว่าน้องซายมีอาการเจ็บที่บริเวณใบหน้าด้านซ้ายอย่างมาก
แต่ใบหน้าด้านขวาไม่มีอาการอะไรเลย
จากการตรวจพบว่าใบหน้าด้านขวาทำงานปกติ
และใบหน้าด้านซ้ายกลับไม่ทำงานฮะ

ถูกเพราะเมื่อยิ้มเส้นประสาททางด้านขวาเนี่ย

รวมไปถึงดวงตาทางด้านขวาเนี่ย

แต่ทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็หลับไม่ได้

โดนตาหรือเปล่า ใช่ก็โดน

แสดงว่าณวันนี้เส้นประสาทเนี่ย

ใครใครแจ็คพอร์ตโดนอันไหนอะ
แสดงว่าบนหน้าของเราเนี่ยมีเส้นประสาทจะหมด
แต่คุณจะไปแจ็คพอร์ตตอนไหนก็แล้วแต่

โดยเฉพาะตาข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งไม่ปิด

ไม่สามารถสั่งให้หนังตาปิดได้

กล้ามเนื้อมันจะไปอักเสบจนทับเส้นประสาท

หรือเส้นประสาทขาดหรือเปล่า

หากกล้ามเนื้อทับเส้นประสาท

แต่หากถ้าเส้นประสาทขาด

แล้วก็ซึ่งระยะเวลาการรักษาเกี่ยวกับระบบประสาทนั้น

อ๋อเพื่อนเธอเหรอ จากฝรั่งเศสจาก

โหคุณแม่หนูก็มีเพื่อนกับเขาบ้าง

ไปเรียนอยู่ด็อกเตอร์ค่ะ ว้าว

อายุเท่าไหร่มาเรียนดรแล้ว ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
งจี้เขียนโหดูสิ ดัดจริว

ประมาณนั้นค่ะ

นะฮะ ยันฮีก็จะดู แต่ทางยันฮีก็จะดูแล

มันจะต้องแบบว่ารักษาแบบเต็มรูปแบบ

มีแต่ท่านผอออกมาให้ข่าวกับกล่าวต่างนั้น
พอแต่ตัวครูไม่รู้เลยนะไม่รู้เป็นไงมาพูดบ้าง ถูกพักงานไปแล้วไงตัวครูถูกพักงานไปเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้มีคนเจอ
ขอโชคขอราบกับตัวเลขกันหน่อยไหมฮะ

เขาบอกว่างวดนี้ห้ามาแรงหรือเปล่า

มาเหรอ เหรอ เก้าก็มีของดิฉันมีเก้า
เอามากลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ

วันเกิดเทพเทพบุภเพสันนิวาส คืออะไร
ไม่มีไม่มีเกินอะไรทั้งนั้น
เขาก็บอกไปแล้ววันนี้วันที่สิบห้าเขาก็บอกว่าเป็นวันไหว้พระจันทร์
สำหรับสำหรับวันไหว้พระจันทร์นะคะมาบรรจบทุกครั้ง

เขาก็เหมาะสำหรับคนโสด
หรือว่าคนที่ชอบในเรื่องของอยากได้ความเมตตา

สำหรับคนที่ทำอะไรเรื่องความสวยความงาม

อันนี้ไม่ได้ก้าวล่วงเทพเกิดใหม่เหรอ?

หรือว่าแต่ละปีเขาจะมีชื่อหรือมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า

ก็คือวันขึ้นสิบห้าข้ามเดือนแปดนะคะ
เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษสำหรับคนที่ไร้ความรัก
โดยชาวจีนก็เฉลิมฉลองด้วยการไหว้พระจันทร์

ถ้าวันนี้ไปหลายที่เห็นก็อาจจะมี

ให้คนในครอบครัวออกมาแบบสร้างความสุขด้วยกัน
มาไหว้เจ้ามากินขนมด้วยกัน

ที่คนจะต้องจองกันเป็นเดือนของที่ไหนวะ
ถ้าคนจองไปในเดือนวันนี้คงไม่เหลือให้เราแล้ว

อ๋อเหรอคะอืมลองไปหาดู เธอรู้ดีอย่างนี้จะได้เป็นความรู้พวกเรา
ใช่จริง ส่งบอก แต่เขาบอกแถวเยาวราชมีอยู่ร้านหนึ่งอะ
ขนมไหว้พระจันทร์ร้านไหนอร่อยคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้
นี่ลองส่งมาบอกเราบ้างเผื่อวันนี้ รถเมย์และป้าเหมียวอันนี้เครื่อง
มีป้ามาหนึ่งคนเขาบอกว่าอาจารย์ช้างค่ะหมอช้างทศเทพศรีตุลาก็ออกมากล่าวผ่านไทยรัฐออนไลน์
เอาแล้ว ไม่ใช่พิธี ในนี้ไม่เราก็บอกว่าเราอ่านทศเทพเหรอ
ทศพรศรีตุลา
เขาบอกทางไทยรัฐออนไลน์ถึงความสำคัญในวันนี้นะคะ
วันที่สิบห้ากันยานี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นสวยงามทรงพลัง
ซึ่งนอกจากการไห้พระจันทร์จะเป็นประเพณีในทางจีนแล้ว
ยังมีหลักโหราศาสตร์ที่มาเกี่ยวข้องนะคะ
เพราะว่าคนจะรู้จักในเรื่องของการขอพรจากพระจันทร์
แล้วยังมีเรื่องของความรักจากเทพบุภเพสันนิวาส

ไหว้มาจนจะแก่แล้วพระจันทร์จะเป็นเคยให้ผัวคุณ
นี่ไงเขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแต่คนโสดอย่างเดียวนะคะ
คนมีแฟนก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าการขอพรในเชิงความเมตตา
ที่อยากจะแบบว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตาเป็นต้น

คือไหว้แบบง่ายที่สุดเลยก็คือ
จัดโต๊ะแล้วก็เอาขนมไหว้พระจันทร์
เอามาวางแต่นิยมใช้เป็นคู่

แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้วยนะคะ

ท่องบทสวดพระคัมภีร์แม่พระจันทร์

แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ลาแล้วก็แบ่งกันกิน

อีกแบบนึงเรียกว่าจัดเต็ม
คือเครื่องพร้อมของทุกอย่างเยอะมาก

คือมีนอกจากเมื่อกี้มีขนมไห้พระจันทร์แล้วถูกไหมคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงเขาบอกว่านิยมให้มีพวกน้ำหอม
เครื่องสำอางอะไรที่เป็นเรื่องความสวยความงาม
สาเหตุที่ต้องเน้นอะไรก็ได้เขาบอกเลย
ของเก่าก็ได้แต่ถ้าของใหม่ก็ดีอาจารย์ช้างบอกไว้แบบนั้น

แต่บางคนดาราบางคนก็อาบน้ำจันทร์เลยนะเธอ

เขาไปอาบแถวแบบบ้านหนูอะไรอย่างนี้

แสงจันทร์อะไรอย่างนี้เขาเชื่อว่า

เพราะกลางค่ำกลางคืนด้วย แก้ผ้าที่ที่

ก็บของป่า ไม่น่าใช่ เขาก็บอกไปทำได้ หรือว่า
มากินนรงกินนาลี โอ้เหมือนกินนารีไหม
เหรอเธอ ผู้หญิงสิผู้ชายไม่ทำผู้ชายเฉพาะผู้หญิงพระจันทร์ต้อง
ของผู้หญิง เขาชอบของความสวยงามของผู้หญิงเออฉันเคยได้ยินว่ามีแบบดาราคนหนึ่ง

เป็นไรถ้าไม่ถึงขนาดกับไหว้นั้นก็เอาน้ำมาส่องให้พระจันทร์
ส่องมาในน้ำแล้วเอาน้ำมาพรมก็ได้

เอ้าถ้าเป็นจัดเต็มก็อย่างที่บอกไป
ส่งผลในเรื่องของความมีเสน่ห์ มันไม่ได้แบบ
ไม่ใช่หญิงสาวสวยไม่ใช่เป่งปังเต่งตึง

รุ่นใหม่มันก็ทำกันนะจนแบบ
เขาบอกวัดนี้ทำกันไม่ใช่เหรอเธอดาราชอบไปทำกันวันนี้

อย่างคนที่ไปที่น้ำตกฉันยังเข้าใจได้
เขานุ่งผ้าถุงไหม เขานุ่งผ้าถุงอะไรอย่างนี้
อาบแล้วอาบอีกอาบแล้วอาบอีกชาวบ้าน จนตัวเหี่ยว แซวเอ้า
ถ้าจัดเต็มได้ก็ลองไปเข้าไปดูกันแล้วกัน
เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามช่างเสริมสวยแต่ง
ทำร้านทำผมนักขายดารานักแสดงเป็นต้นเขาบอกว่าอันนี้ให้ขอพร
วันนี้อาจจะมีหลายคนไปด้อมมองอยู่หน้าบ้านอะไรพี่เหมียว

ภูมิกับก็ต้องมีความสวยความงามเหมือนกันอะไรแบบนี้
ใหญ่กว่าผู้กลับยังไปทำนะคะ
กลับมากันตามคำเรียกร้องฮะ
เราไปดูกันข่าวแปลกทั่วไทยกันสักนิดหนึ่ง
เราขอเริ่มที่จังหวัดใกล้กรุงเทพนี้สักนิดหนึ่ง

แค่กล้วยฮะ ต้นกล้วย

เขาบอกว่ากล้วยตรานีให้โชคเนื่องจากอะไรคุณรู้ไหม

แต่เจ้าของบ้านเนี่ยถูกหวยเจ็ดงวดซ้อน

เครือกล้วยกลางลำต้นแตกต่างไปจากกล้วยต้นอื่นพี่นึกออกไหมฮะ
ขณะที่เจ้าของบ้านเองเนี่ยเอาผ้าสามสีไปผูกบอกถูกหวยมาแล้วเนี่ย
เขาบอกเขาเห็นนะ เจ้าของบอกเหมือนกันว่า เห็น เห็นเลขเลย อยู่บนต้นเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะนายพองปรางสอนอายุเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ย
พักอาศัยนะฮะอยู่ในบ้านเลขที่สองสามเก้าหมู่หนึ่ง
ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย

ซึ่งเป็นกล้วยตานีฮะลำต้นมีความสูงประมาณสามเมตร
กลางต้นเนี่ยออกปลีเป็นคล้ายดอกบัวสีชมพู
แล้วก็ออกเครือลูกชี้ฟ้าไม่เหมือนเครือกล้วยปกติทั่วไป
นับได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเก้าหวี

ยอดกล้วยนั้นเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหน้าฝน
เขาบอกว่าก็เลยยอดกล้วยก็เลยหักโค้นลงมา

เขาบอกว่าต้นกล้วยดังกล่าวออกปีแล้วก็ออกเครือที่กลางลำต้น

ก็ตัวเองก็ไม่รู้อะไรก็เห็นว่าเฮ้ยมันแปลกดี

แล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไห้บูชาเป็นเรื่องปกติ

ส่วนงวดนี้เท่าที่ตนมีเซนต์เนี่ย

เก้าหวี นะฮะแล้วก็กล้วยเนี่ย มีแค่หนึ่งต้น ในหนึ่งต้นมีเก้าหวี

เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นงวดที่แปดสำหรับเขาที่เขาจะถูก

แต่กล้วยเนี่ยพอออกลูกเดี๋ยวมันก็ตายใช่ไหม

ต่อไปของดิฉันขอไปที่ ที่นู่นเลยค่ะไปไปไปหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยนะคะพี่เหมียวไปไหนคะ
จังหวัดนี้คาบเกี่ยวกันของคุณพระดำเลขเก้าใช่ไหมคะ
ของดิฉันนี่นะคะเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบแปดเจ็บท้องท้องแก่ใกล้คลอด
เรียกพ่อสามีพาขึ้นรถกระบะแต่ไปไม่ถึงลูกคลอดในรถ
อันนี้น่าจะสดอันนี้น่าจะเลิศ
เด็กคลอดเวลา เก้าศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ คือ เก้าโมงครึ่ง

ห้าเก้า แองจี้เพื่อนจะทักมาอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปารีสฝนตกหนักเนี่ย

นี่ไงนี่ไง เมื่อกี้ไปแล้วนะแองจี้ของเพื่อนคุณน่ะ มีคน

คือนางสาวนวลจันทร์เนี่ยฮะอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยนะฮะก็คือ
ทางนักข่าวไปที่โรงพยาบาลศรีบุเรืองซึ่งเขานำไปส่งที่นั่นนะฮะ
แต่ว่าคลอดบนรถเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าปี๕๙
เวลาเก้านาฬิกายนที่ผ่านมานะ

ใช่มีเลขห้ามาด้วยคือปวดก่อนกำหนดหนึ่งเดือนเนี่ย
ปวดท้องอย่างรุนแรงคือตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เตรียมไปโรงพยาบาลใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดคลอดปรากฏว่าเขาปวดท้องก็เลยเรียกพ่อสามีเนี่ยให้ขึ้นรถหนึ่ง
ศูนย์นี่ไปไปถึงก็ยังไม่ถึงโรงพยาบาลป้าบเข้าไปนะฮะเก้าโมงออกมาเลยในวันที่เก้า เดือน เก้า ใช่น่า เก้าโมงสามสิบ เก้าโมง สามสิบใช่ช่วงเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่ง ที่ช่วงที่กำลังทำคลอดนั่นแหละ ฮะ เก้า โมงเก้า นาทีด้วย เหรอ อ๋อเก้าโมงสามสิบเก้า นาทีด้วย อ๋ อ
นางสาวนวลจันทร์บอกว่าตัวเองเนี่ยได้โทรศัพท์ให้ชาวบ้าน
คือพออยู่ในรถแล้วเนี่ยคลอดเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ให้เขาช่วยโทรหาหน่อยช่วยโทรหาหน่วยช่วยเหลือหน่อย
คือเขามีตัวเลขหมดนะฮะ
แล้วน้องคนนี้เนี่ยเขาก็เลยให้ตั้งชื่อว่าน้องก้าว
นี่ อีหนูอีหนูน้องอีหนูเก้าเนี่ยนะเกิดมาน้ำหนัก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ก็คือน้ำหนักก็โอเคนะ อ๋อ
ก็ตัวเล็กแต่ว่าก็แข็งแรงดีนะฮะ
ให้น้ำเกลือให้อะไรเรียบร้อยดีตอนนี้แข็งแรงเรียบร้อย
ไม่ได้มีอาการที่จะต้องน่าเป็นห่วงอะไร
แม่ทั้งลูกปลอดภัยเรียบร้อยนี่เห็นไหมล่ะ
แต่แน่นอนสิ่งที่คนจะต้องโฟกัสขออีกครั้งหนึ่งเลขทะเบียนเขา
สามห้าศูนย์ ค่ะ ตอนนี้เขาก็ต้องขอชมเชยทีมหน่วยกู้ชีพ
อบตหนองกุ้งแก้วแล้วก็โรงพยาบาลศรีบุญเรือง
ที่แบบว่าทำให้แม่ลูกคู่นี้ได้ปลอดภัยดีนะ
อันนี้ก็เอาเรื่องดีเอาเรื่องนอกจาก
กี้ต้นกล้วยไปแล้วคลอดลูกบนรถไปแล้ว

ก็คลอดเหมือนกันแต่เป็นแม่วัวตกลูก
เขาบอกอันนี้ไปที่จังหวัดตรังเลยนะคะ
เตรียมตัวได้เลยนะคะลองคุยกันดูว่าเอ๊ะยังไงดี

ผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานจากในลอดรามเทพ
อายุหกสิบสองปีนะคะเป็นชาวตำบลเขากรอบ
เขาบอกว่ามีแม่วัวชื่อแดงอายุแปดปี
ตกลูกวัวออกมามีลักษณะที่แปลกแล้วก็ประหลาดมาก
มีสองหัวหกขาสองหาง

ตัวติดกัน นี่เหมือนอินจันเลย สองตัวติดกันแล้วแต่มีหก

แต่ขามีคู่คือท่อนบนเป็นสองตัวท่อนล่างเป็นตัวเดียว
ใช่พอคลอดออกมาเสียไม่ทันก็คือตายอยู่ดี
ก็คือเขาคลอดออกมาเนี่ยยังไม่เห็นว่าเป็นเพศอะไร
รอดก็บอกว่าแม่วัวของเขาเนี่ยตกลูกก่อนกำหนด
โดยตนแล้วก็ลูกสะพ้ายไปดู
แต่ละครั้งว่าแม่บัวใช้เวลาตกลูกนานกว่าห้าชั่วโมง
นะคะซึ่งถือว่านานกว่าปกติมาก
แล้วก็เนี่ยพอลูกวัวโผล่ออกมาออกมาเพียงหัวเดียว
แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ทั้งตัว

แต่ดึงออกมาก็เนี่ยพบว่ากลายเป็นแบบอุ๊ยมีสองหัว
เป็นไรไหม หกขาแม่ไม่เป็นอะไรแต่ว่าตัวลูกอยู่ไม่ได้ก็ตายอะไรแบบ
ชาวบ้านเขาว่ากันว่ายังไงอะไรมา
เขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนแต่เขาก็พูดแค่ว่าแม่วัวชื่อแดง ท้องครั้งนี้เป็นท้องที่ห้า เป็นท้อง สวยด้วยนะเธอ
ที่ห้าของเขาก็บอกว่าปกติก่อนหน้านี้ที่เขาที่เขาตกลูกมาก็ปกติไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่มีเนี่ยรอบนี้ครั้งที่ห้าเนี่ยที่ตกออกมาแล้วแบบว่า
หน้าตาประหลาดก็สองหัว เป็นแฝดที่ไม่สมบูรณ์
สองหกสองอะอืม สองขาแฝดคือสอง
อันนี้พูดเรื่องตัวเลขวิทยาศาสตร์นะคะ
บอกเลขตามนั้นว่ารักษณะประหลาดยังไงเฉยค่ะ
แต่สิ่งเดียวกันเวลาใกล้วันที่สิบหกหรือใกล้สิ้นเดือน
ต้นเดือนเนี่ยคนจะมีการพูดถึงสถานที่ที่หนึ่ง
ที่อยู่จังหวัดสกลนคร

จะต้องบอกว่าเดี๋ยววันดี ชื่อนี้ต้องมาอยู่ในโต๊ะเรา เดี๋ยวเลือดเต่างอยก็จะออกบ้างล่ะเห็นไหมเขาทุกวันนี้มีการสร้างพญานาคแล้ว

เนื่องจากพญาเต่างอยนี่โดนทำของใส่

ต้องมีการสร้างพญานาคมาพิทักษ์พญาเต่างอยซะ

ซึ่งคุณเชื่อไหมก็

คนที่แถวขายลอตเตอรี่แถวนั้นเขาบอกว่า

ไปพญาเต่างอยไปที่สกลนครเขาไปกันจริงๆจังๆรถเมย์ คือเราไปตรงที่ ตรง นี่ เอามาพิทักษ์ เนี่ยพญานาค โอ้โห จริงจังมาก
ซึ่งงวดนี้ยังมีข่าวที่น่าสนใจ
แล้วก็เลขเด็ดมาให้เราติดตามกันนะฮะ
ที่หลายคนจับตามองเนี่ยเกี่ยวกับหวยพญาเต่างอย

มีพิธีไหว้สาพญาเต่างอย
ผ่านมาเนี่ยเป็นวันแรกของพิธีเนี่ยมีเรื่องเด็ด ตัวเลขเด็ด มาให้เรากันแล้ว ค่ะ อา
พญาเต่างอยเนี่ยคือบางคนถามพญาเต่างอยเนี่ยคืออะไร
คือเป็นรูปปั้นที่อยู่ตรงบ้านเต่างอยแล้วก็อำเภอก็อำเภอเต่างอย
จังหวัดสกลนครเขาเลยเชื่อว่ามีพญาเต่างอยกันเกิดขึ้นไง
ก็มีการบวงสวงแหละเชื่อเนื่องจากเจ้ามือเนี่ยไปทำของใส่พญาเต่างอย
เขาบอกว่าเตางอย อืมนะแล้วก็ รอยเลือดไง
เพื่อเพื่อเสริมความสิริมงคล
วันนั้นประชาชนหลายพันเลยนะฮะไปร่วมพิธีนี้กัน
แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในระหว่างที่

เดินขึ้นมาทางน้ำแล้วก็มาหยุดนิ่ง

นั่นน่ะสิ คนตกอกตกใจกันใหญ่

ทำหน้างง อะไรยังไงยังไง นี่ก็พูดซะ ๆนางยืนนิ่งๆทำหน้างงๆคนมาทำอะไรกับกูที่นี่มันก็เป็นทางเดินขึ้นลงของฉันอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเต่ามันก็ต้องขึ้นบกตอนเช้าอยู่แล้วหรือเปล่าวะ แต่ที่คอหวยให้ความ ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้ว
ใจมากที่สุดงานนี้ จุดเด่นคือเขาก็ต้องมีการทำน้ำมนต์

ถูกต้องไหม โอ้โหคนกว่าพันกว่า ถูก
ควรเป็นมุมมุมขังน้ำมนต์มันไม่หกก็บุญแล้วนี่ อันนี้เหรออันที่เป็น แล้ว อะไรอะ อันนี้ถาด อันนี้เบาะเบาะบาท คือนี่การทำน้ำมนต์เสร็จก็ค่อยๆตักตรงไอ้ตรงปลายเทียนขึ้นมาว่า

บ้านต้องให้ตักใส่พานอุ๊ยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
ชัดอีกชัดอีก นั่น หยอดหยอด หยอดน้ำตาเทียนลงไป
ประชาชนโหวตเสียงส่วนใหญ่

เลขที่เห็นคือ ห้า เจ็ด
ตรงไหน ห้าเจ็ดสอง

เราอาจจะไม่มีความสามารถในการดูหวย

เขาบอกอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นแถวพญาเต่า
อยคือการขายลอตเตอรี่
ในระหว่างที่คนกำลังงงห้าเจ็ดสองหายไปปุ๊บ

เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พญาเต่างอยไม่ต้องให้ถูกหรือไม่ถูก

อะหันไปปุ๊บเอาตายแล้วลอตเตอรี่หมดแล้ว
เจ็ดสอง เดี๋ยวนี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถูก

สำหรับเลขเด็ดบางคนก็บอกต่างนานา

คุณรู้ไหมเขาบอกว่ามันมีสี่วัน

ไม่พิธีทำน้ำมนต์มีทุกวัน

เห็นเป็นเลขหกสี่เก้าก็มี

รอเอาสักหกสี่เก้าซะหน่อยหนึ่งเจ็ดเก้าซะหน่อย

ไม่เหลือ

ขาดเลขสองอันเดียวเลยอะ
ขอย้ำเตือนว่าเรื่องราวเขาขอฝากมาบอกสักนิดนึง

เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล
พี่น้องคอหวยโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมและตัดสินใจด้วย

เตางอย เตางอย ห้าเจ็ดสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คืออะไรอะ ก็มีแต่วันที่

เยอะสุดนะคำนวณก็คือสองกับเก้าเยอะสุด

ฉันว่าถ้าซื้อหมดนี่เงินเดือนไม่น่าจะเหลือกัน

อันนี้ไม่เกี่ยวหนูไม่ได้ใบ้นะคะหนูจดให้แม่

ไม่เกี่ยวก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไง

หล่อนยิ่งเป็นอะไรบินบินอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่จริงหนูตั้งใจว่าลองดูในหัวมันจะมีเลขนะ

เอ้านี่มีคนบอกว่า หนึ่งสามห้าศูนย์ ทะเบียนรถบวกกันก็ได้

เพราะนางจะมีงานใหม่ น้องก็ดีน้องก็มีงานแต่งชุดนักศึกษาไปสอน
อ่าใช่ก็เป็นกระแสออกมาอีก
คนหาว่าแบบสร้างกระแสทำตัวดีอะไรอย่างนี้ ไปเรียน ไปสอน

เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีจิตสาธารณะไปสอน
นะไปสอนเป็นสามเณรอะไรแบบนี้

เขาซื้อเหมือนกันค่ะสองตัว งั้นเรื่องปันปันเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าถอนไม่ถอน แฟนคลับพี่มดดำ
แต่เรื่องนี้ก็สนใจนะเดี๋ยวเอานี้
อ่า
กลับมากันเราจะบอกข่าวกีฬากันสักนิดนึงไหม
ราลิมปิกนะฮะจะบอกว่าได้เหรียญเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
จากน้องประวัติวะโฮลัมไปเรียกเขาน้องนะ
ก็เขาได้มาแล้ว๑ใช่ไหมตอนนี้ได้ไปแล้วอีก๒
ได้ไปอีกหนึ่งคือเป็นสองเหรียญแล้วนะครับ
จาก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ก็วิวแชร์นะ

แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณสายชนคนเจนได้เหรียญทองแดง
จากรายการเดียวกันคือเราได้ทองกับทองแดง
แล้วก็มาได้นี่วิวแชร์ฟันดาบน้องแววสายสุนีนะฮะ
ได้เหรียญเงินแล้วก็ยิงธนูได้มาอีกได้เหรียญเงิน
ก็คือตอนนี้สรุปแล้วได้สี่เหรียญทอง

คือคนที่เขาดูแลอยู่เขาตั้งชื่อว่าโหล

ปีเต็มหมาตัวนี้ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย
สามรายที่พยายามจะมารับหมาตัวนี้ไปเลี้ยงนะ

ซึ่งทุกคนพยายามเรียกชื่อ
แล้วก็เข้าใกล้สุนัขที่นอนรอเจ้าของ
อยู่ริมถนนสายจันทบุรีตราดหมู่หนึ่งตำบล
คมบังอำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ย
อ้างว่าเป็นหมาเจ้าพอลล่าที่หายไป
บางคนก็คิดว่าไอ้ตัวนี้ชื่อเจ้าพอลล่า
หายไปจากแถวบ้านย่านร่มเก้าประมาณปีนึงแล้ว
แต่แปลกว่าคนพยายามจะเรียกเขาเนี่ย

บางคนก็เอารูปมานะมาเป็นหลักฐานนะ

เป็นหมาตัวที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดแล้วล่ะ

เขาบอกเดี๋ยวจะจับฉีดยาจน
คือมาสามลายที่แบบเจ๋งเลย

วิ่งหนีแบบเจิงเลยไปแอบอยู่ใน

อันนี้ก็เข้าใจหมาระดับลึกมากเลย
อยู่ดีทิ้งฉันไปแล้ววันหนึ่งเธอจะกลับมาหาฉันทำไม

กระโดดลงมาหนีแล้วก็แบบว่าเจ้าของกลับมา
จริงมันก็จำได้จริงแหละ หรือว่าจำได้
หรือเจ้าของทำหน้ามาเยอะ อุ้ย
กลิ่นแม่เขาจำกลิ่นจำกลิ่น
บางคนก็บอกว่าสามเจ้าของคือมีการโพสต์ในเฟซบุ๊คด้วยนะ
ตามหา ว่าไอ้หมาตัวนี้มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย
นี่ไงชาวเต่างอยมาแล้วนะฮะสิบสี่ถึงสิบหกอำเภอเต่างอยมีงานไหลเรือไฟนะ
ก็ไปเที่ยวกันได้อย่างนี้ นี่ไงเดี๋ยวอยู่ที่หนองคาย
วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อยู่หนองคายอยู่แล้ว จะไปไหมคะ แล้ว
มดดำน้องน้ำชาน่ารักมากใครอะคุณเหมียวน้องมดดำน้องน้ำชาน่ารักมาก
รถเม เธอเป็นใคร หนูเป็นน้ำชาตอนไหนอะ น้ำชา พี่ชื่อพี่พี่เหมียวแหละพี่
พี่เมย์แล้ว มีน้องน้ำชา พี่ไม่พี่เมี เธอเหรอ น้องน้ำชา
ไปว่ากันไปไปติดตามข่าวสุนัขตัวนี้กันนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าทางกรม
ประสุทธิ์ก็น่าจะเอาเขาไปเลี้ยงก่อนในช่วงนี้ว่าคนไหนถ้าสมมุติมีเจ้าของมารับ
ก็คงจะได้รับแต่หมาอย่างนี้ค่อนข้างน่าเลี้ยงหน่อยเนาะ

เอ้าไปที่คุณมัชสักนิดนึง

ที่เกิดดราม่าเสียงสูงปันสุทัศน์แล้วก็น้ำชาเนี่ย

ที่ตอนนี้ก็บอกว่าลดสถานะเป็นพี่น้องกันแล้ว

ไอ้มัชเหมาะกับการทำแผ่นมาร์คหน้าใสมาก

คนอะไรว่าผิวหน้ามันไม่มีรูขุมขนเลยอะ
ไม่มีรูขุมขนเลยจริงน้องมาร์ชอะ

นี่นี่ไงเมื่อก่อนถ่ายด้วยกัน

มัสมันคือแบบว่าโอเคอย่างพวกเราเนี่ยผิวหน้าเขา

มันเนียนกริบจริงนะฮะ

หลังจากไปเมื่อวานนี้ไปสอนพระเนร
ไปสอนเนรนางบอกตัดสินใจถอนตัวแล้ว

แล้วก็ ตอนนี้น้องมัชก็บอกว่าก็ครับผม คงต้องเป็นแบบที่น้องบอกนะครับ ค่ะ
แต่ผมยังคุยกับพี่อีกคนหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วน
คือหุ้นส่วนมีอีกคนนึงเขาก็คุยกันอยู่นั่นแหละ
ธุรกิจจะสะดุดไหมไอ้ธุรกิจแผ่นแปะหน้าเนี่ยนะฮะ
เมื่อเราเริ่มกันมาด้วยกันแล้ว แต่เป็นการตัดสินใจของน้องเขามากกว่าเรียกซะ เสีย
ตอนนี้ก็คุยกันอยู่เราอยากทำต่อนะครับ
เพราะเหมือนเริ่มมาถ้าสมมุติมันยังไปไม่สุดจริงเนี่ย
ก็อยากทำให้มันสุดก่อน หุ้นส่วนจริงๆไม่ใช่มีแค่สอง อ่าฮะ
หุ้นส่วนจริงมีสี่คนถ้าน้องออกปุ๊บก็เหลือสามคน
จริงช่วงนี้ผมก็ยุ่งต้องออกกองด้วยเลยไม่ค่อยมีเวลาคุยโดยตรงกับปันเนาะ
แต่มีพี่อีกคนนึงที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยเขาก็คุย
ตัวผมเองก็คอยอัปเดตนู่นอัปเดตนี่เดี๋ยวพอรู้รายละเอียดจริงแล้ว
จะบอกอีกทีหนึ่งผลกระทบต่อธุรกิจเอาจริงว่ามันต้องมีอยู่แล้ว
เพราะเขาก็เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปเนี่ย
ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเรียนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ทำให้ไม่มีเวลามากพอที่จะตัดสินใจแบบนั้นกับน้องยังไม่ได้คุยกันเลย
แต่คงมีโอกาสได้ถามฮะจะเกี่ยวกับดราม่าล่าสุดที่ผ่านมาหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบเลยแต่ทุกวันนี้คุยกันปกติวันก่อนก็เจอกัน
ความสัมพันธ์เราก็ปกติจริงตามที่บอกไว้อยู่แล้วว่า
เราเป็นพี่น้องกันเราเข้าใจกันอยู่แล้วทุกอย่างเป็นตามเดิมเหมือนกัน

ก็คือถอนเราเป็นแฟนกันแล้วพอเลิกกันเราต้องถอนเหรอ?
ก็ไม่รู้มันก็ทำงานกัน ส่วนน้ำชาให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากจะออกมา hang out ด้วยแล้ว บางทีมันคุยกันลำบากขึ้นใช่
เพราะกลัวคนอื่นเอาไปนินทาอันนี้ก็เข้า
ความสบายใจมากกว่าจริงก็เพิ่งปิดกล้องละครไปก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว

เขาโกหกเธอให้เธอสบายใจวันหวยออก

ฝรั่งอย่าพูดอย่างนี้นะคะไม่ดีพี่มด

อย่าให้มาร์ชอะไรวะ อย่าให้มากสิเราซื้อไม่เคยถูกเลย

ให้ซื้อรัฐบาลนะ รัฐบาล ก็สรุปเนี่ยนะฮะ ใช่ซื้อลอตเตอรี่ ขอแล้ว
แต่ก็คือมีหุ้นหลายคนสี่คน
เราไปที่ณเดชน์ยายารู้สึกอยู่ที่นิวยอร์ก
ใช่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่มีภาพลักษณ์ดีทั้งคู่นะคะ

เป็นนักแสดงสองคนที่รับเกียรติจากแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกอย่างโค้ช

เจี๊ยบโสภิรพานำ ใช่ของคุณไอ้เจี๊ยบนะ ไปนั่งใช่

คู่นี้นะคะบินรัดฟ้าข้ามทวีปไปปรากฏตัวในลุคเท่

เหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะ
กรีซน่ะจอนทาโวต้ารุ่นฉัน
สวยหล่อแล้วก็ดูอินเตอร์ไม่เบานะคะท่านผู้ชมค่ะ
จะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแต่ก็มีแฟนคลับ

แฟนคลับคนไทยในนิวยอร์กก็ไปบกไม้บกมือ

รวมทั้งช่างภาพต่างประเทศที่นิวยอร์กแล้วนะคะ
ถ่ายด้วยใช่ไหม พับพับพับพับชอบมากดูแบบ

งานนี้ได้ยินเสียงเมาส์มานะคะจากที่นั่นว่า

แต่รองเท้ายาย่าเป็นบูธ
นี่แต่งตัวเข้าเซ็ตกันมาก
ถ้าเป็นเกาหลีเขาเรียกว่าเสื้อคู่รัก

ณเดชน์ยายาแล้วก็รถเมย์จะพูดถึงใครล่ะ

คุณนุ๊กสุธิดา สรุปเขาแขวะ
ที่จะตอบเรื่องการท้องลูกคนที่สามของเขาอยู่
ส่วนเรื่องของการโพสต์ถึงคุณเจนนี่เนี่ยเดี๋ยวเขา
เขาก็ออกมาบอกนะคะว่าตัวเขาเองเขาอยากจะเคลียร์ครั้งสุดท้ายให้เข้าใจว่า
โพสต์ทั้งหมดคือการด่าบุคคลนอกวงการ
ไม่เกี่ยวกับคุณเจนนี่และคุณบุ๋มเลยนะคะ
เพราะว่าหากต้องการจะต่อว่าคนที่อยู่ในวงการจริง
เธอก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปหาเป็นการส่วนตัวก็ได้
ทั้งนี้เนี่ยสาวนุ๊กก็ยังอึกอักที่จะตอบในเรื่องของการท้องลูกคนที่สาม
นางร้องอีกแล้วเหรอ นางเลิศเนาะ เขายังไม่ตอบ เขา
ยังไม่ตอบเขายังไม่ตอบว่าท้องหรือเปล่า
ก็คือถามว่ามีข่าวดีหรือเปล่าคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ปลายเดือนเนี่ยเขาจะออกมาบอกอีกที
ตอนนี้คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะรอน้องด้วย
ช่วงปิดเทอมเนี่ยก็ไปเที่ยวกับน้องก่อนค่อนข้างคือลูกอีกสองคนค่อนข้างเครียดกับเรื่องนี้นะคะ

หมายถึงว่าก็รักคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องน้องคนต่อไปเขาจะยังไง
พูดถึงเจนี่ยิ่งยงเสด็จญาติเขาเอาสักนิดนึงนี่
รอบปีนี้ไม่มีใครเซ็กซี่เท่าเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ใส่ชุดซีทรูฉลองวันเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่มากันหมด
นี่นี่นี่นี่นะฮะ
เขาบอกว่ากิจการออกกำลังกายด้วยการเอ็กโซไซส์นะครับ
เราก็ได้รับความนิยมอย่างท่วมท้น
คนลงทุนอย่างในครั้งนี้คือเสี่ยกึ้งเฉลิมชัยบากิสริขนาด
เปิดเป็นครั้งแรกแต่สมาชิกแน่น แน่นมาก

มิวเพราะว่าในหนังฟันเดย์เขาเห็นจมูกชัดเจนมากคน
ก็เลยเอาไปเมาส์กัน พักก่อน ไปดูไปดูไปดูเอ้ยไม่ใช่พักก่อนเดี๋ยวมาดู
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาดูนี่เลยนะคะ

น้องมิวก็คือนางเอกร้อยล้านคนใหม่นะฮะ

ทำรายได้เข้าสู่หลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้ว
น้องมิวบอกว่า ปลื้มสิบแล้วเหรอ
ปลื้มปริ่มก่อนหน้านี้ถูกถามบ่อยว่า

น้องมิวเนี่ยในหนังก็แต่งหน้าน้อย
มูกโด่งมากก็เลยถูกมาว่าทำจมูกมา
มิวก็บอกว่าแต่งหน้าน้อยแต่งน้อยมากอะใช่ค่ะ
แล้วก็มิวทำผมเองด้วยนะคะเพราะเรื่องนี้เขาไม่ต้องแต่งเยอะไงนะฮะ
เพราะว่าเป็นคนความจำเสื่อมแต่ดีใจที่มีคนชม
แล้วนักข่าวก็ถามมีคนบอกว่าตั้งกระทู้เลยนะว่าจมูกไปทำมา
จมูกมิวคลอดออกมาตั้งแต่เกิดเป็นแบบนี้เลยค่ะของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แทนแล้วก็มีคนเปรียบเทียบกับลูกเก่าด้วย
รูปเก่าตั้งแต่เด็กเรามีดั้งอยู่แล้วนะคะ
ถ้าถูกจับผิดแล้วคิดมากไหมเซ็งไหมไม่ค่ะชินแล้วค่ะ
โชคดีที่เป็นคนจมูกสวยตั้งแต่เรียนแล้วค่ะ เป็นไงล่ะ หลานผม
โชคดีค่ะที่มีดั้งส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสที่มีคนมาจับผิดเขามีสิทธิ์จะคิดได้
ถ้าเทียบกันจริงแล้วเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเราก็ไม่สวยเท่าตอนนี้เพราะยังเด็กไง
แล้วก็มีวัฒนาการของใบหน้าแล้วก็แต่งหน้าด้วยเพิ่มขึ้นนะฮะ
แล้วก็การดูแลตัวเองนั้นก็มีมากขึ้น แล้วนางบอกว่า นางสวยขึ้น
ถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนพูดจาห้วนก็เป็นคนค่อนข้างห้าวในเรื่องนะ
ตัวละครก็คาแรคเตอร์เป็นอย่างนั้นตัวจริงพูดเพราะค่ะคุณพูดเพราะ
เรามาช่าซะหน่อยไหมฮะทันไหมฮะ สักนิดหนึ่งคุณมาช่า
ก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะฮะ
เกี่ยวกับการไปสร้างขาเทียมให้กับช้างที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ทุกวันนี้ช้างสูญเสียขากันเยอะเหลือเกิน
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่คิดขาเทียมให้กับช้างได้แล้วด้วย
นางก็ไปให้กำลังใจคุณโซไรด้านะฮะซานวาร่านะฮะ